จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่
นักร้องบ้านนอกคนนี้
จะกล่อมน้องพี่แฟนเพลง
นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่แฟนเพลง

เคยมีคนมาร้องเพลงนี้แล้วมีร้องเพิ่มไปแล้ว

ตอนตอนปสามหนูไปแข่งค่ะ

ค่ะแล้วก็เวลาไปแข่งตามโรงเรียน
หนูก็จะใช้เพลงนี้แข่ง
เนี่ยฟังมาก็หลายเวอร์ชั่นนะ

มีความเป็นสาวใต้ผสมอยู่ด้วย
การกระดกลิ้นมีความทองแดงเบาน่ารักมากน้องชอบ
แล้วเพลงของคุณพุ่มพวงเนี่ยนะครับเนื้อเพลง
เป็นการบรรยายถึงเพลงลูกทุ่ง

เช่นเข้ามาจากบ้านนอกมาเมืองกรุง

ซึ่งมันเป็นเพลงลูกทุ่งสมัยนั้น

เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไป

แต่ถ้าจะให้ชื่นใจกว่านี้
ต้องร้องถูกและคว้าเงินแสนไปให้ได้นะคะ

ถ้าผ่านไปได้นะคุณยายหมวย
โอกาสที่จะได้หลายแสนนี่มีเยอะทีเดียวเพราะตัวช่วยเหลืออีกสองตัวนะครับ
เพลงหน้าไม่ใช่แสนห้านะครับถ้าเพลงนี้ได้เพลงหน้าสองแสน นะครับ
เงินแสนเยอะไหมคุณยายหมวย เยอะ เคยมีเงินแสนหรือยัง
ยังตอนนี้ยังไม่มีเลย ยังไม่เคยมีเงินแสนมาก่อนมา มาครับ
มาถึงช่วงเวลากดดันนะฮะสำหรับผู้แข่งขันของเราคือการเฉลยนั่นเองนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับน้องข้าวตู ครับ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเพลงที่หกครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
นักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเราน้องเข้าตูร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาทน้องเข้าตู ร้อง

ก้าวหน่อยดีกว่า

รับหน่อยพี่ป้า หนึ่งแสน ได้แล้วนะ ชื่นใจ กดดันกันแถวได้

ถูกต้องหมดทุกคำนะครับ
ชื่นใจมากค่ะที่จะได้จะได้ประกาศนะคะตัวเงินอันนี้นะคะ
ทำได้แล้วค่ะรับแล้วค่ะหนึ่งแสนบาท
ในเพลงที่หกนะครับคุณผู้ชมครับพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
นักร้องบ้านนอกเป็นเพลงเก่งของน้องข้าวตูนะครับ
เหลืออีกแค่สี่เพลงกับสองตัวช่วย อีกสี่เพลง

มีโอกาสลุ้นเงินล้านนะคะเป๊กบอกเลยนะคะ
ถ้าวางแผนดีโชคดีจังหวะดี
ทุกอย่างรวมกันบวกและเป็นเรื่องดี

คุณยายอันนี้เดี๋ยวถามกันเล่นก่อน

ถ้าสมมุติ อยู่ดีได้ล้านจริง
ดีใจมากเลย
ชีวิตคนคนหนึ่งอย่างเรา

ไม่มีวันเป๊กบอกเลยว่าไม่มีวัน

เงินล้านนี่ยากมากมาก
ครับ แค่แสนนึงยายก็อ่านแล้วอ่านอีก
อ่านแล้วอ่านอีกก็ยังไม่ถึง

ตอนนี้มีแน่แล้วหนึ่งแสนบาทค่ะ
หลังจากนี้หลังจากนี้ขอให้เป็นเรื่องดี
ทำงานหาเงินอาจจะหาได้
แต่ว่าอันนั้นคือหมายความว่าต้องไม่กินไม่ใช้เลย

จะมีเงินเก็บเป็นเงินก้อนเป็นหลักแสนหลักหมื่นนี่ก็คงจะเป็นไปไม่ได้

มีเงินตั้งแสนนึงอะตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
อายุสิบเอ็ดจะสิบสองค่ะ สิบเอ็ด
ขวบมีเงินแสน

ไว้ต่อสู้กับเพื่อนเราที่มาอยู่กับเราเยอะเนี่ย

เดี๋ยวเราแข็งแรงแล้วพวกเธอต้องไปออกไปให้หมด
ถ้าเธอไม่ออกไปเราจะเก็บค่าเช่าแล้วนะ

ซึ่งโอ้โหเป็นหลายโรคหลายอย่างเหลือเกินแต่ว่า
มาถึงเพลงที่หกคว้าไปแล้วหนึ่งแสนบาท
ตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัวในคราวหน้า

นะครับมาเป็นกำลังใจได้ในคราวหน้านะครับ

มีอีกรายการหนึ่งที่ดีมากเลยนะคะ

เปิดดูร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะ

ช่วงต่อเพลงเติมพลังวันนี้นะครับ

วันนี้เราจะไปตามหาฮีโร่รถบรรทุก

ว่าพี่เขาเป็นคนเสียงดังหน้าโหดจริงๆครับ

พลังสะอาดเริ่มมาจากข้างในครับ
ตอนนี้นะครับ เครื่องยนต์รถของพี่เล็กก็สะอาดแล้ว
จิตใจของพี่เล็กก็สะอาดด้วยครับ
พร้อมที่จะร่วมเล่นเกม ต่อเพลงเติมพลังแล้วยังครับ

รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
มอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ
คุณร้องได้ครับ
หัวใจเกินร้อย
แต่มีปมด้อย เรื่องแฟน
จึงข้ามพรมแดน ความเหงาเดิมๆบ่ได้
ร้องได้ครับ

งานหนักก็ไม่หวั่นไหวเพราะแรงใจที่บ้านครับ
ผมและเหล่าฮีโร่รถบรรทุกต้องขอขอบคุณ

ที่ได้สนับสนุนช่วงต่อเพลงเติมพลังให้กับเหล่าฮีโร่รถบรรทุก

พวกเราเหล่าฮีโร่รถบรรทุกเชื่อเสมอนะครับว่า
พลังสะอาดเริ่มมาจากข้างใน
และพวกเราก็จะทำจิตใจให้สะอาดอยู่เสมอครับ
สวัสดีครับ

ที่หนูสามารถทำเพื่อครอบครัวได้ขนาดนี้
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้หนู
เราเคยเจออุบัติเหตุอะไรมาบ้าง

ยืนซื้อขนมอยู่แล้วก็มีรถมาเฉียวแล้วก็กระเด็น
ชนน้องกระเด็นเข้าไปใต้ท้องรถอีกคันนึงซึ่งที่จอดอยู่
ปากเนี่ยต้องเย็บแต่ด้วยน้องคือข้างในอะค่ะ

ฟันไปโดนปาก ใช่ค่ะตรงนี้คือเปิดหมดเลย

จะซ้ายหรือขวา
ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในครั้งนี้ค่ะ

สำหรับเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาทนะครับ

สู้หรือหยุดครับ